เอาล่ะเราไปดูเมื่อกี้ผมโปรยเอาไว้ครับ
ในการเปิดประชุมร่วมรัฐสภานะครับ
เขาจะคุยอะไรกันตามรัฐธรรมนูญมาตรา
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะครับ
ของการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาทั้งฝ่ายค้านรัฐบาล
รวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
มาร่วมกันเสนอแนะทางออกให้กับความขัดแย้ง
ทางความคิดที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้
ซึ่งกำหนดเพียงสองวันก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก
และอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
จะเริ่มเปิดประชุมในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
โดยวิปสี่ฝ่ายนะครับแบ่งเวลากันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสี่กลุ่มรวมยี่สิบสามชั่วโมง

รัฐบาลสมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรี

และยังแบ่งเวลาให้ประธานรัฐสภา

เพื่อชี้แจงเหตุผลที่ต้องขอให้เปิดอภิปรายทั่วไป
ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา

และสมาชิกวุฒิสภาในรอบนี้
หลังจากพบปัญหา สาม เรื่องหลักๆ ดังนี้ครับ

ที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก

จากต่างประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศทุกวัน
และมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลผ่อนคลาย

แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมทางการเมือง

ในลักษณะแออัดประชิดตัวอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งฝ่ายสาธารณสุขเกรงว่าอาจจะเกิดโรคระบาดได้ง่าย
เพราะประชาชนขาดความระมัดระวังในการป้องกันที่ไม่เหมาะสม
กระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศ
ข้อสองนะครับเกิดเหตุอันไม่คาดคิด
เมื่อมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้ขวางทาง
และหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนินนะครับ
รุมล้อมรถพระที่นั่งและมีผู้ตะโกน
ถ้อยคำหยาบคายรุนแรงแสดงอาการไม่สมควร
และเป็นการคุกคามเสรีภาพของผู้อยู่ในขบวนเสด็จพระราชดำเนิน
และผู้ถวายการอารักษาการชุมนุม

และอาจมีผู้ฉวยโอกาสแทรกแซงเข้ามาก่อความวุ่นวายครับ
นายกรัฐมนตรีจึงได้ให้ความเห็นชอบการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงดังกล่าวเป็นเวลา สามสิบ วัน
จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า

เหตุผลก็คือแม้ตำรวจจะพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์

บางคนในกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีบทบาทสำคัญในการยุยง

แต่การชุมนุมยังมีขึ้นตามสถานที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง
วิตกว่าอาจมีบางฝ่ายแฝงเข้ามาฉวยโอกาสใช้อาวุธ
ก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย
และอาจมีฝ่ายอื่นที่เห็นต่างหรือได้รับผลกระทบจากการชุมนุม
ออกมาจัดการชุมนุมเพื่อตอบโต้หรือต่อต้านบ้าง
จนเกิดการประทะกันอาจจะเป็นการจราจนในบ้านเมืองได้
คณะรัฐมนตรีเห็นว่ากรณีที่เกิดขึ้น
เป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน
จึงสมควรฟังความเห็นของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
และสมาชิกวุฒิสภาตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ
โดยการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ทั้งหมดเป็นข้อเหตุผลสามข้อนะครับที่รัฐบาลยื่นให้กับประธานรัฐสภา

การประชุมรัฐสภาพรุ่งนี้ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองของคนเกือบทุกกลุ่มนะคะ
อย่างที่เรารายงานกันไปว่าก็มีกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เขาก็ไปอยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภา
เพื่อที่จะยื่นหนังสือในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกัน
รวมถึงพรุ่งนี้หลายคนจับตามองค่ะว่าจะเป็นการประชุมลับอีกหรือเปล่า
เพราะว่าแน่นอนแหละในเนื้อหาในกลุ่มข้อเรียกร้อง
หรือว่าข้อที่จะต้องถกกันเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันด้วย
ซึ่งหลายคนก็อาจจะเอ๊ะหรือจะประชุมลับกันไม่มีการถ่ายทอด
ล่าสุดมีคำยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าในการประชุมสภาวันพรุ่งนี้
จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ค่ะ
นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในวิปวุฒิสภาบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยตอนที่หารือวิปสี่ฝ่ายด้วยกัน
เพื่อกำหนดกรอบการประชุมก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ
ยืนยันว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายสวอยากให้เป็นการประชุมแบบเปิดเผย

มีเพียงทางฝ่ายค้านที่แสดงความเป็นห่วง
แล้วก็อยากให้การประชุมเป็นการภายในเท่านั้น
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ยืนยันแล้วนะคะว่ายังไงก็ต้องประชุมแบบเปิดเผย
เพราะทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่กันทั้งนั้นมีวุฒิภาวะมีความรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่จะนำมาถกมาพูดกันวันพรุ่งนี้ในรัฐสภา
จะเป็นการพูดกันด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผล
สงสัยอะไรก็ถามตอบกันให้ชัดเจนให้มันเคลียร์กันไปเลย

ประชาชนที่เป็นผู้รับฟังทางบ้านจะเป็นคนวิเคราะห์เอง
ว่าฝ่ายไหนที่มีเหตุและมีผล

หมดเวลาที่เราจะมาปิดบังแล้วก็มาด่าสาดเสียเทเสียกันตามโซเชียลแล้ว
ถ้าใครพูดไม่ดีหรือก้าวล่วงเกินขอบเขต
คนคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบกันไปเอง
แต่อย่างน้อยประธานรัฐสภาซึ่งเป็นคนควบคุมการประชุม
ก็จะเป็นผู้คอยเตือนแล้วก็ตัดบทเอง
ถ้ามีใครพูดในลักษณะที่เลยเถิดหรือไม่เหมาะสมนะคะ
ส่วนตัวนายสมชายเองก็บอกว่าเขาเองก็มีคำถามเหมือนกันนะว่า
ในบางข้อเสนอเนี่ยมันมีอาเจนด้าไหม
มันมีอะไรแอบอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ก็อยากจะฟังจากปากกันชัดในวันพรุ่งนี้นี่แหละ
ส่วนจะสามารถทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนอกสภาสงบหรือว่ายุติลงได้หรือเปล่า
ตรงนี้นายสมชายพูดชัดเจนนะคะว่าตอบไม่ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่ทางสมาชิกรัฐสภาจะมาร่วมกันเสนอความคิดเห็น

อย่างน้อยก็น่าจะทำให้ประชาชนหลายสิบล้านคนได้รับฟัง
แล้วก็คิดพิเคราะห์พิจารณาเอาว่า
จะวางตัวจะปฏิบัติตัวอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้
ตรงนี้แหละคือหน้าที่หลักที่สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะต้องช่วยกันนะคะ
คุณสมชายแสวงการบอกแบบนี้นะครับ
พรุ่งนี้ต้องจับตาไปที่ท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับ
ว่า ในเหตุผลข้อที่สองที่มีความอ่อนไหวนั้น ค่ะ
ท่านจะตัดสินใจอย่างไรนะครับถึงการถ่ายทอดสด
ในการที่จะอภิปรายของจากทุกฝ่าย
ท่านเชื่อว่าผู้ชุมนุมนะครับจะไม่มาปิดล้อม
ระหว่างที่สมาชิกรัฐสภานั้น
กำลังหารือกันเพื่อหาทางออกให้ประเทศ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรกล่าวถึง
การรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ท่านบอกว่าประธานรัฐสภาเนี่ยท่านมองว่า

ดังนั้นท่านจึงเชื่อมั่นว่าประชาชนจะเห็นว่า
ตัวแทนของพวกเขากำลังมาแก้ปัญหา

ที่ผ่านมาในช่วงที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ประธานรัฐสภาก็ยังส่งสัญญาณไปยังรัฐบาล

ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าผู้ชุมนุมน่าจะเข้าใจว่า
พวกเรากำลังทำงานให้กับประชาชน
คงไม่จำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันเข้มข้น

เหมือนกับค่ายทหารจนประชาชนไม่สามารถเข้ามาได้
เพียงแต่มาตรการรักษาความปลอดภัย
อาจจะเข้มข้นมากกว่าปกติเท่านั้นเอง
โดยอาจจะยกระดับในการคัดกรองบุคคลที่ผ่านเข้ามา
เข้มข้นรวมถึงตรวจตรารถยนต์ที่เข้ามาต้องเข้มข้นขึ้น
หากเป็นไปได้ท่านบอกว่าพรุ่งนี้อยากจะขอความร่วมมือ
จากสมาชิกทุกคนว่าถ้าสามารถเดินทางมา
โดยรถขนส่งสาธารณะได้ก็จะดีมากนะฮะ
แต่ไม่ใช่การบังคับถึงขั้นว่าห้ามนำรถยนต์เข้ามานะครับ
แต่อีกใจหนึ่งแต่อีกใจหนึ่งคุณสมบูรณ์ยอมรับว่ากังวลเหมือนกันนะ
กังวลเหมือนกันว่าจะมีผู้ชุมนุมมาปิดล้อมเหมือนกัน
แต่ถ้าหากมีความจำเป็นก็จะประสานไปยังฝ่ายความมั่นคง
เพื่อประสานงานในการเปิดทางในกรณีที่ถ้าเลิกประชุมแล้วเนี่ย
สมาชิกรัฐสภากลับบ้านไม่ได้เนี่ยจะอำนวยความสะดวกกันอย่างไร
เรื่องของการอพยพสมาชิกนั้นฝ่ายความมั่นคงก็มีการวางมาตรการอยู่แล้ว
เป็นขั้นเป็นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ
เชื่อว่าสถานการณ์คงไม่รุนแรงเพราะประชาชนจะเข้าใจว่า
สภากำลังหาทางออกให้กับประเทศครับ
คือจริงพรุ่งนี้ถ้าน่าเป็นห่วงจริงก็คือว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ที่หน้ารัฐสภาด้วย
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีการปักหลักยืดเยื้อแล้วไปเจอกันจริง
อันนั้นก็น่าเป็นห่วงจริงว่าจะเกิดการปะทะกันหรือเปล่านะคะ